บอกว่าถูกทนายความหลอกซึ่งไม่น่าจะใช่ทนายความจริง
หลอกให้โอนเงินหลายครั้งนะคะเป็นค่าทนายความในการฟ้องร้องคดี
หมินประมาทเธอสูญเงินไปกว่าหนึ่งล้านหกแสนบาท
นางสาววนัชพรหรือน้องเฟิร์สค่ะเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ
บอกว่าเนี่ยทนายทิพย์มาหลอก
น้องเฟิร์สบอกว่าเธอถูกผู้หญิงสองคนหลอก
กรณีแรกเนี่ยเธอประกาศหาบ้าน เช่าที่ ป่าตอง ภูเก็ตผ่านไอจี บ้านที่ ภูเก็ตมีใครแนะนำได้ไหม ก็ม
มีเด็กคนหนึ่งอายุสิบหกอ้างตัวว่าพ่อเป็นในหน้า
ปล่อยเช่าบ้านพักส่งภาพถ่ายบ้านเช่าที่ภูเก็ตให้ดู
คุยกันจนสนิทกันโอนค่าเช่าบ้านไปสามแสนกว่าบาท
จากนั้นเธออยากหาทนายความช่วยเหลือเรื่องคดี
เด็กสิบหกคนนี้ก็เลยแนะนำทนายความให้
ตกลงว่าจ้างโอนค่าทนายความตั้งห้าแสนบาทแน่
ต่อมาอยากจะหาคนทำมาร์เก็ตติ้ง ขยายยอดแบรนด์สินค้า
นางสาวซีนามสมมุติโปรไฟล์น่าเชื่อถือมาก
ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะจ้างนะมาทำสัญญากัน
เงินไปให้เพื่อเป็นค่ายิงแอดโฆษณาสี่แสนบาท
นางสาวซีนามสมมุติแนะนำทนายความใหม่มาช่วยทำคดีให้
นำเอกสารประวัติของทนายความคนหนึ่งมาให้ดู
ก็ตกลงว่าความโอนเงินอะไรไปให้ตั้งหลายครั้ง
สังเกตเห็นว่าเอ๊ะ ตัวทนายหรือใบอนุญาตว่าความ
ตัดแปะนี่เอารูปภาพแบบเหมือนกับไปตัดแปะทำบัตรปลอมขึ้นมาค่ะ
ใบเสร็จใบกำกับภาษีก็ปลอม
สุดท้ายจับโป๊ะได้นางสาวซีนามสมมติ
กับทนายความคนนี้คนเดียวกัน
แล้วหนูก็ค้นหาในอินเทอร์เน็ตว่าตัวอย่างตัวทนายเป็นแบบไหน
หนูก็ไปเจออันแรกเลยเขาเอามาตัดแปะกัน
หนูก็รู้แล้วเนี่ยสรุปยังไงทำไมต้องมาหลอกเรา
เขาก็เหมือนจะเป็นคำเบี่ยงเบนคำเบี่ยงเบนว่าเดี๋ยวโอนเงินคืนก็ได้นะ
ถ้าไม่สบายใจทำด้วยการโอนเงินคืนได้นะ แต่พอวันนั้นเราจับเราจับรู้ได้เลยทันทีว่า
ทนายปลอมกับคนชื่อซีเนี่ยคนเดียวกัน ส่วนทนายความของผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
บอกว่าก็ร้องเรียนไปที่สภาธนายความเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีจริงทนายทิพย์อะ
หลอกในเรื่องของการจัดหาทนายความให้แต่ไม่ได้มีทนายความที่จะมาว่าความให้จริงๆ
คือหลอกเอาเงินค่าในหน้าในการทำคดีอันนี้เป็นความผิดข้อหาฉ้อโกงปลอมแปลงเอกสาร

แต่ที่สำคัญที่สุดคือมาจับได้โป๊แตกคือไม่ทำงานให้เขาก็เลยไปเช็คดู
แล้วไปถามทนายเขาดูไม่ใช่กลับกลับเป็น เอาตัดแปะตัดรูปแปะเป็นทนายบัตรปลอมนะครับตรงนี้ความเสียหายก็เยอะภัยสังคมเอาไม่รู้จะเขาไปหลอก คนอื่นอีกหรือเปล่าอย่างไรวันนี้มาเลยต้องการให้ประชาชนระวัง
มีอะไรก็ออกมานะครับไม่ต้องกลัวนะครับ
เราต้องออกมาเพื่อมาช่วยเหลือคนอื่นเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างเป็นตัวอย่างด้วยนะครับนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็สอบปากคำแล้วก็คุยกับผู้เสียหายในเบื้องต้นนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะมีการพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนค่ะ โอ้โห นี่อุทาหรณ์เตือนภัยได้เลยนะ
คือยุคนี้สมัยนี้เนี่ยบางทีคนเดือดร้อนเยอะใช่ไหม
อยากได้ทนายความแล้วถ้าไม่ตรวจสอบให้ดีก่อนยุ่งนะฮะ